คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาติดตามข่าวที่เราบอกกันไว้เนาะที่บอกว่า
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
มีคนแชร์ภาพกู้ภัยคนหนึ่งใส่เสื้อสีเหลือง
ค่ะนั่งอยู่ริมท่าน้ำ อืม มีศพนอนอยู่ข้างๆมันเป็น
ข้างข้าง

คำถามว่าเอ๊ะจริงแล้วกู้ภัยมีหน้าที่ต้องไปแก้ข่าวด้วยให้ด้วยหรือ

ค่ะที่มูลนิธิร่วมกตัญญูสำนักงานใหญ่
ตั้งอยู่ที่เขตบางพลีในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

ก็ไปพบกับนายนพดลศรีทองคำหรือน้าป้อม
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวไปเห็นเนี่ยก็กำลังช่วยงานภายในศาลเจ้า
ขอให้คำแนะนำประชาชนที่เดินทางมาทำบุญกราบไหว้ศาลเจ้าในมูลนิธิ
แล้วก็ไปจัดทูบเทียนพร้อมกับเปิดใจค่ะว่า
ตัวเขาเนี่ยทำงานด้านอาสามานาน สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี
งานหลักๆเนี่ยก็คือช่วยคนเจ็บเก็บคนตายผ่านการช่วยชีวิตคนเนี่ยมามากมาย
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีชายในกระโดดจากกลางสะพานพระรามเจ็ด
ลงแม่น้ำเจ้าพระยาจมหายไปจึงมีการระดมนักประดาน้ำเนี่ยช่วยกันค้นหาศพเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูก็นำศพขึ้นมาจากน้ำ
เอามาวางไว้บนท่าเรือพระรามเจ็ดฝั่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางกรวย
จากนั้นก็มีการประสานไปกับตำรวจแต่ก็ไม่มีร้อยเวรมาตรวจสอบดู
มีเพียงเจ้าหน้าที่สายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งซึ่งก็ยังทำอะไรไม่ได้
ก็เลยต้องนั่งเฝ้าศพแบบนี้เพื่อรอเจ้าหน้าที่ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยผ่านมานะคะคือไม่ได้โทรไปแจ้งนะ
ผ่านมาเจอ ผ่านมาเจอเหตุการณ์พอดีก็เลยช่วยประสานให้อีกแรงหนึ่ง
เพราะว่าสามสอนอกับสพที่ประสานไปเนี่ยไม่มีใครมาเลย ค่ะ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีน้องในทีมถ่ายรูป
แล้วก็เอารูปนี้ที่เป็นรูปเขากับศพอย่างเดียวได้เฟ้งฟ้างเนี่ย
ไปโพสต์ในโลกออนไลน์ เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีการทำงานของตำรวจนะ
คือมันก็เป็นการโพสต์สิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะเขาก็นั่งรอร้อยเวรเจ้าของพื้นที่จริง
เขาไม่ได้มีอำนาจในการสอบสวนหรือชนะสูตรพลิกศพอยู่แล้วถูกไหมคะ

ก็สิ่งที่ทำได้จะให้เขากลับบ้านแล้วทิ้งศพไว้ตรงนั้นเหรอ

ก็ต้องเฝ้าอะค่ะจนกว่าเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจ
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องจะสามารถเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วก็จัดการคดีต่อไปได้
วันต่อมาพอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปเท่านั้นแหละค่ะ
ป้อมบอกว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า
ตัวเองถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ป้อมบอกก็ยังงงนะ
เพราะว่าไม่ได้ติดตามข่าวสารในโซเชียลอะไร
ถามว่าน้าป้อมเครียดไหมถูกตั้งคณะกรรมการสอบแบบนี้

ก็ให้มันเป็นไปตามกระบวนการก็แล้วกัน
น้าป้อมเองก็คงเตรียมข้อเท็จจริงไปชี้แจงล่ะ
ว่าไม่ได้เจตนาจะโจมตีใครทั้งนั้น
แค่บอกกล่าวในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเฉย
ไม่มีเจตนาทำร้ายใครเลย
หวังว่าผลการสอบสวนจะไม่มีอะไรร้ายแรง
หวังว่าจะยังได้ทำงานช่วยเหลือสังคมอยู่
ไม่ว่าจะในบทบาทไหนก็ตามค่ะ
เรื่องโพสต์เนี่ย หลายคนบอกว่า

โพสต์ที่ไปนั่งรูปศพอะไรนั้นผมไม่ได้โพสต์นะ

เพราะว่าผมไปโพสต์อีกเรื่องนึงเรื่อง
ผมก็ถ่ายรูปสะพานอะไรของผมธรรมดาเนี่ยแหละครับ
แล้วก็โพสต์ว่าคนนั่งรออยู่อะไรประมาณนี้แหละ
แต่อันนั้นไม่ได้โพสต์จริงเลย
เพราะเรื่องราวมันก็เลยแบบแป๊บเดียว
วันเดียวเท่านั้นเองเห็นบอกว่าพอดี พี่ป้อมกลับมาพักผ่อน
ก็นอนตื่นมาโอ้โหอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะไร
มีแต่คนมาบอกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
มีแต่คนให้เป็นกำลังใจให้อะไรประมาณนี้ครับ
คงไม่ได้รุนแรงถึง อะไรขนาดนั้นนะครับมากมายไปกว่านี้
เพราะว่าทางผู้ใหญ่เขาก็เล็งเห็นดูนะ
ว่า เราก็ชี้แจงตามความเป็นจริงตามเหตุผล ที่จะต้องชี้แจงครับ
ป้อมก็บอกนะคะว่าบทบาทใหม่ก็ดีแหละ
ได้ช่วยงานเก็บกวาดที่สารเจ้า
แค่ไม่ชินกับเวลาเฉย
เพราะปกติแล้วน้าป้อมเข้าเวรกะกลางคืนตลอดค่ะ

ทั้งเพื่อนพี่น้องที่เข้าใจ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้าป้อมยังยิ้มอยู่ได้
แล้วก็มีแรงให้สู้ต่อไป
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าการการประกาศออกมาแบบนี้เนี่ย
มันจะส่งผลดีหรือผลเสีย
กับต้นสังกัดและกับตำรวจกันแน่

ว่าหลังจากนี้จะมีความเคลื่อนไหวอะไร
ออกมาจากทางฝั่งต้นสังกัด หรือว่าทางตำรวจอีกหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วตำรวจเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องลงไปตรวจสอบพื้นที่ว่าเรื่องไอ้ เกี่ยงพื้นที่กันเนี้ยมันจริงไหม ผบตรก็สั่งการลงมาเอง ค่ะ อืม ค่ะ